ภาคใต้นะครับประสบกนิกรที่จังหวัดสงขลาก็ได้ร่วมกันจุดเทียน
เพื่อแสดงความอาลัยรวมถึงสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
ของพระบาทสมเด็จพระปรมินมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับ
โดยได้จัดขึ้นที่บริเวณหอนาฬิกาพลาซ่าหาดใหญ่
เราจะไปติดตามเรื่องนี้จากคุณวัชรีดวงใสรายงานจากจังหวัดสงขลาครับ
เสร็จสิ้นไปแล้วค่ะสำหรับพิธีจุดเทียนถวายความอาลัย
พระบาทสมเด็จพระปรมินมหาภูมิพลอดุลยเดช
ประสบกรณิกรชาวจังหวัดสงขลาร่วมกันจัดขึ้น
ที่บริเวณหอนาฬิกาพลาซ่าหาดใหญ่
วันนี้มีประสบกนิกรมาร่วมพิธีจำนวนมากค่ะ
ประสบกรณิกรชาวสงขลาทุกหมู่เหล่า
ร่วมกันจุดเทียนเป็นรูปหัวใจและเลขเก้า
บริเวณหอนาฬิกาพลาซ่าหาดใหญ่
เพื่อแสดงความอาลัยและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ
พระบาทสมเด็จพระปรมินมหาภูมิพลอดุลยเดช
โดยกิจกรรมครั้งนี้ศูนย์วิทยุอินซีพร้อมประสบกรณิกร
ได้ร่วมกันจัดสถานที่กันตั้งแต่ช่วงเย็น
โดยทำสัญลักษณ์เป็นรูปเลขเก้าล้อมรอบด้วยหัวใจ

พระบาทสมเด็จพระปรมินมหาภูมิพลอดุลยเดช
เป็นดั่งดวงใจของชาวไทยทั้งชาติ
ซึ่งบรรยากาศวันนี้เป็นไปอย่างโศกเศร้าค่ะ
ก็สื่อถึงรัชกาลที่เก้า
ซึ่งเป็นราชการที่เราประชาชนคนไทยทุกคน

ปราบปลื้มและรู้สึกภูมิใจที่เราได้เกิดมา
บนแผ่นดินผืนนี้ในรัชกาลที่เก้า
และรู้สึกว่าเราโชคดีนะครับ

สุภาชัยโชธพาณิชกุลบอกว่า
การจุดเทียนครั้งนี้เป็นครั้งที่สามแล้ว
และได้รับความร่วมมือจากประสบกรณิกรเป็นอย่างดี
แม้จะไม่มีการประกาศอย่างเป็นทางการ
ด้านนัทธนันแก้วมณีบอกว่า
ได้ไปร่วมกิจกรรมจุดเทียนถวายความอาลัยทุกครั้ง

และได้นำสิ่งที่พระองค์ทรงสอนมาใช้ในชีวิตประจำวัน

ก็มันไม่สามารถที่จะอธิบายมาเป็นคำพูดได้ครับ
ก็รู้สึกแบบเหมือนกับเราสูญเสียอะไรที่ยิ่งใหญ่ไปสักอย่างหนึ่งนะครับ
ปัจจุบันนี้ผมก็ยังนำมาใช้อยู่ก็คือการเสียสละครับผม
เพราะว่าการที่ผมออกมาทำงานส่วนหนึ่งก็คือเป็นของอาสาสมัครล้วนเลย
กิจกรรมวันนี้จัดขึ้นเพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณที่พระองค์ทรงมีต่อปวงชนชาวไทยมาตลอดการครองราชย์เจ็ดสิบปี
และพระองค์จะอยู่ในหัวใจของคนไทยตลอดไป
ส่วนวันพรุ่งนี้นะคะกลุ่มวิทยุอินทรีย์และประสบกนิกรจะไปร่วมจุดเทียนถวายอาลัย
วัชรีดวงใสข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากจังหวัดสงขลาค่ะ